สำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของแม่ทุมเขามูลคดี
สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงทั้งพิสมัย แดนฉันทนา จิมมยุรฉัตร วินัยพันธุรักษ์ สมบัติเมธานี เอสุภชัย จ๊อบนิธิ จ๋ายศินี โยโกะทาคาโน ลิฟสุพจน์ และอีกมากมาย มาร่วมแสดงความเสียใจ
โดยพ่อรองพร้อมกับยุ้ยปฐมวัลย์ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนทางน้ำตาว่าทำใจไม่ได้ที่แม่ทุมจากไป
แต่ก็รู้ว่าแม่ทุมสู้สุดใจแล้วพ่อรองยังบอกลาแม่ทุมเป็นครั้งสุดท้ายว่ารักแม่ทุมที่สุด
ส่วนคุณยุ้ยเองก็รับปากนะคะว่าจะพยายามทำใจเพราะต้องเป็นหลักให้พ่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ
เจ็ดปีกว่าแล้วแล้วคือด้วยด้วยโรคของคุณแม่ที่แม่เป็นเนี่ยค่ะ เท่านี้ถือว่ามันนานมากแล้วจริงๆ
แล้วในวันที่คุณพ่อวูบ แล้วเราพาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลกำลังเข้าห้องฉุกเฉินพี่ชายบอกว่าทางโรงพยาบาลคุณแม่โทรมาบอกว่าคุณแม่ทรุดในขณะที่คุณพ่ออยู่ห้องฉุกเฉินอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า คือแบบวันนั้นมันค่อนข้างหนักมากสำหรับเราอะไรเงี้ย แต่งหน้าเสร็จก็บอก
ใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ